แม่บอกสงกรานต์เป็นยังไงบ้างกระแส กระแส
ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ
ก็จริงๆแล้วเอาตรงๆคือมันเป็นละครที่ดราม่าด้วย
แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่ฉูดฉาดสำหรับเรื่องนี้อะเนาะ
กระแสตอบรับดีมาก แล้วก็เทรนด์ใน Twitter ก็ขึ้น
ที่พระเอกซะส่วนใหญ่เราจะแบบว่าเป็นฝ่าย support ที่ดี
คอยแบบว่าช่วยพระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็มีมุมดราม่าของเราในเรื่องของครอบครัวอะไรแบบนี้ด้วยแต่ก็

ร่วมงานกับพอร์ชเป็นไงบ้างคะ
ก็ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยค่ะก็
ก็ดีนะคะ ก็ด้วยความที่มันสนิทกันอยู่แล้ว
เราก็เลยแบบทำอะไรก็ไม่เกรงใจกันแล้ว
ไม่มีความเคอะเขินหรืออะไรใดๆอะไร
คือมีอะไรก็พูดกันตรงๆได้โอเคหรือไม่โอเคตรงไหน

เป็นเรื่องที่ดีใช่มั้ยที่เราเล่นกัน

เป็นเรื่องที่ดีค่ะ มันมันจะเอฟเฟกต์กับงานในในทางที่ดี
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยแบบไม่โอเคตรงไหนคือเราก็พูดได้เลย
ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นที่ที่เราไม่ได้สนิทขนาดนี้
เราก็คงแบบคงไม่กล้าพูดหรือบอกอะไรตรงๆหรือปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่หมากละครไหมคะ
ก็ขอฝากนะคะ ก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใกล้จะจบแล้วครึ่งเรื่องแล้วก็สุภาพบุรุษชาวดินนะคะ
เลยเราเราไม่ได้น้อยใจอะไรนะคะ
จริงๆหนูว่าทุกคนมีมีซีนของตัวเองแหละ
แล้วเราก็ได้รับ part ของเราเท่านี้
แล้วเราก็แค่รู้สึกว่าเราอยากทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย
คือต่อให้มันจะเป็นแค่หนึ่งนาทีหรือสองนาทีก็แล้ว
แต่เราทำให้มันเต็มที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่รู้สึกเสียดายหรือเสียใจอะไร ซึ่ง
ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็โอ
รู้แหละว่าเป็นหนู คือคือแอบตกใจนิดนึง เพราะว่าในในเนื้อข่าวค่อนข้างที่จะลง detail เหมือนกันใช่ซึ่ง
ซึ่งณตอนนั้นน่ะไม่ได้มีใครอยู่เยอะด้วย เราก็เลยแบบเอ้ยรู้ได้ยังไง
แล้ววันนั้นเราอยู่จนจบงานไหมคะหรือว่ามีการกลับไปก่อนอะไรยังไง เออ
จริงๆแล้วอะมันมันมันมีผิดคิ้วนิดๆหน่อยๆ
ว่าคงเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยแต่ว่ากว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออะไร
ก็จนงานเลิกแล้วก็ออกมาเจอแฟนคลับต่อด้วยตอนนั้นก็ค่อนข้างอยู่อยู่ถึง
ลึกเหมือนกันนะคะ กลัวคนเข้าใจผิดไหมคะคิดว่าแบบเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรแบบนี้ ก็
หวังว่าคงจะไม่เข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดมีโอกาสอย่างอย่างวันนี้ก็เป็นโอกาสก็ก็จะได้แบบชี้แจงไป
ไม่ได้น้อยใจค่ะเราเราทำในส่วนของเราเต็มที่ที่สุดแล้ว
ช่วงปีใหม่ก็เจอม็อบแต่ว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่อย่างที่หลาย ๆ คนคิดนะ
จริงๆฮ่องกงก็ดีนะไม่ค่อยวุ่นวายคนน้อยแล้วของถูกและดี
คือด้วยระยะเวลาวันหยุดที่ที่น้อยด้วยอะค่ะ
แล้วก็เลยเลือกไปฮ่องกงอยากสัมผัสอากาศเ
คือขาเจ็บเนี่ยเพิ่งเจ็บเมื่อสามวันที่แล้ว
เพราะเพราะเพราะเพราะการออกกำลังกาย
ไม่ไม่ได้โดนอะไรจากจากทางฮ่องกงมา
ค่ะใช่เพิ่งเพิ่งคือกลับมาออกกำลังกาย
ใช ทริปนี้โอ เรียกว่าทริ่ ปนี้ดีเลย

จริงๆแล้วมี plan ว่าจะไปอีกกลับไปอีกใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะรอแบบว่านัดกันเป็นเป็นแก๊งใหญ่ๆไปด้วยกัน
เป็นคนบนอะไรไม่ได้เพราะบนแล้วลืม ใช่คือคือถ้าจะไปขอก็คือขอขอท่าน

มาเรื่อยๆเยอะๆอะไรอย่างงี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค สบายอะไรกดอยู่เนี่ย